อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันใน
รู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยไหมคะ
ขี่ม้าไปทำงานก็ได้ขี่ช้างขี่วัวอะไรก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย
ที่มันไม่ต้องใช้น้ำมันพี่เบิร์ตบอกแล้วว่าดีเซลพรีเมียมขึ้น
ไม่รู้จะว่ายังไงเอาอย่างนี้ละกัน
จะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะปล่อยให้เป็นไปตามสภาพ
เดี๋ยวฝนจะตกอีกแล้วนะแต่วันนี้ค่ะยังพอยิ้มได้บ้าง
ยังพอหายใจหายคอใครอยากตากผ้าให้รีบตาก
วันนี้เพราะว่าฝนจะเบาหน่อยนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลจากแผนที่อากาศทางกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยนะคะคุณผู้ชมยังคงเห็นกลุ่มฝนที่ปกคลุมอยู่หนาแน่นบริเวณตะวันตกของประเทศด้านนี้นะคะ
แต่จะมีผลต่อประเทศไทยนิดหน่อยบริเวณด้านตะวันตกของประเทศนะคะก็คือทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนไล่ลงไปจนถึงภาคใต้อย่างแถบจังหวัดกระบี่พังงาค่ะแต่ขณะเดียวกันค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานตอนบนแถบจังหวัดบึงกาฬ
ส่วนเรื่องของทิศทางลมค่ะก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมประจำฤดูยังมี
แต่อ่อนกำลังลงประกอบกับว่าบ้านเราเนี่ยมีเทือกเขาคอยกั้นอยู่ทำให้ความรุนแรงของฝนของลมเนี่ยเบาบางลงหน่อย
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นฝนตกก็จะตกหน้าเขานะคะ
มาดูกลุ่มฝนค่ะช่วงไหนบ้างนะที่จะตกวันนี้นะคะ
ดูจากโมเดลจำลองอากาศนี้แล้วค่ะเราดูไล่ตั้งแต่ช่วงเช้า
หกโมงเช้ามาก่อนเลยนะคะไล่ไปไล่ไปท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง
ฝนไม่มีมากมายอาจจะมีเป็นหย่อมบางพื้นที่นะคะ
ในประเทศประเทศไทยตอนกลางก็คือเนี่ยค่ะ
แถบจังหวัดภาคอีสานภาคกลางนะคะแล้วก็จะตกมากช่วงประมาณ
บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกัน
ใครจะออกจากบ้านช่วงนั้นก็พกร่มไปด้วยนะคะส่วนเรื่องของคลื่นค่ะ
อ่าวไทยมีเล็กน้อยหนึ่งถึงสองเมตรนะคะส่วนอันดามันค่ะ
ก็จะต้องระวังหน่อยนี่ค่ะสีม่วงม่วงน้ำเงินเข้มเนี่ย
ถ้าออกเรือไปไกลหน่อยก็อาจจะเจอคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรได้
จุดใดที่มีฝนตกก็จะคลื่นสูงสามเมตรนะคะส่วนอุณหภูมิความร้อน
เอาตอนที่ร้อนสุดของวันเลยแล้วกันประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม
ขอนแก่นหรือว่ายะโสธรร้อยเอ็ดเนี่ยตอนกลางของประเทศก็อาจจะแสบผิวนิดนึงนะคะ
พ่อแม่พี่น้องซักผ้าตากพืชผลการเกษตรไปแล้วกัน
แต่ช่วงที่ผ่านมาฝนตกหลายพื้นที่ข้อดีของเขาก็คือเรื่องของพืชผลการเกษตร
ที่มันงอกเงยขึ้นมาแบบนี้เราขับรถไปตาม
ข้างทางนี่คุณผู้ชมเราจะเห็นนะคะว่ามีของป่าอย่างเห็ดเนี่ยออกมาขายเยอะเลยค่ะ
อย่างพื้นที่ตรงนี้คือสกลนครนะคะฝนตกชุกสลับกับบางวันอากาศร้อนจัด
ร้อนร้อนชื้นชื้นแบบนี้ทำให้เห็ดเนี่ยขึ้นเยอะเลยชาวบ้านก็เก็บเห็ดป่านานาชนิด
เอามาขายรายเรียงรายกันตามเพลิงริมถนนสายสกลนครกาลสิน
ที่เห็นอยู่นี้มีเห็ดเพาะเห็ดปลวกเห็ดพึ่งเห็ดดินที่เห็ดสุดเลยค่ะ
เห็ดละโงกขายเป็นกระทงนะคะกระทงละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอาหารป่าที่ยอดฮิตยอดนิยมเหลือเกินเอาไปทำแกงเห็ดสดน้ำร้อน
แซ่บอิหลีเนาะค่ะเนาะ ไปต่อที่นครราชสีมากันบ้างนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยออกไปหาปลาช่วงหน้าฝนโดยเฉพาะช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องเลยนะคะ
ทำให้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนมูลบนปริมาณมากพอน้ำมาปลาก็มาค่ะ
ปลาจำนวนมากไหว้ถวนน้ำขึ้นไปบนลำน้ำด้านบนนะ
ชาวบ้านก็เลยพากันยกยอไม้ไผ่ดักจับปลาที่หน้าเขื่อนกันคึกคักเลยค่ะ
บางคนนะคุณผู้ชมจับได้เป็นร้อยร้อยกิโลกรัมค่ะ
พอเหลือจากการขายก็นำมากินกันในครอบครัวนี่ค่ะ
ปลาสดใสเหงือกแดงนี่แหละค่ะ
จะนำไปปิ้งไปป่นไปต้ม
ก็แซ่บคักเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ